ทีนี้คุณผู้ชมครับ ถ้าพูดถึงรถยนต์ที่ใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจนกันบ้าง
ผลิตแล้วก็ใช้งานในเชิงการพาณิชย์แล้ว
รัฐบาลของญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง
ในการสนับสนุนรถประเภทนี้แบบนี้

รถยนต์รุ่นนี้สามารถเพิ่มพลังงานไฟฟ้า

ให้สูงขึ้นถึง หกร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ
เพิ่มแรงดันไฟฟ้าทำให้มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมีขนาดเล็กลง
เมื่อเติมไฮโดรเจนเต็มถัง หนึ่ง ถังนะครับ
วิ่งได้ไกลถึง หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร
ใช้เวลาในการเติมเพียงแค่ประมาณ สามถึงสี่ นาที
กำลังใช้งานที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม แรงม้าครับ
สามารถที่จะทำอัตราเร่งจากหยุดนิ่ง

ในเวลา เก้า วินาทีนะครับ
ก็ย้อนกลับไปมาสามปีก่อนปีห้าเจ็ดนะครับ
ราคาสนุนขาย เจ็ดล้านสองแสนห้าหมื่น เยน
แต่ว่ารัฐบาลของญี่ปุ่นเนี่ยเขาสนับสนุน
ลดภาษีให้ถึงสองล้านสองแสนเยน

ก็จะลดลงมาอยู่ที่ สองล้านสองแสนห้าหมื่นสองพัน เยนครับ
ล่าสุดครับคุณผู้ชมมีรายงานว่า
ความต้องการของลูกค้าโซนอเมริกาเนี่ย

ประมาณ หนึ่งพัน คัน หรือเกือบๆเท่าตัวเลยนะครับ
ต้องการให้เป็นยนตรกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม

หรือว่าสารพิษที่มีผลต่อร่างกายมนุษย

รวมการทำงานด้วยนวัตกรรมไฮบริด
และถังเก็บไฮโดรเจนแรงดันสูงนั่นเองครับ
ปีก่อนครับ ญี่ปุ่นเนี่ยเขามีจุดชาร์จไฟสำหรับรถยนต์
แบบสาธารณะก็ดีแล้วก็ในบ้านรวมกันทั่วประเทศ

ที่เราน่าจะนำมาเป็นโมเดลในการพัฒนาค่ายยานยนต์
การพัฒนารถยนต์เพื่อตอบโจทย์เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในอนาคต
เขาบอกว่านี่คือการขยายโครงสร้างพื้นฐาน
เพื่อรองรับเทคโนโลยีพลังงานในรถยนต์
ที่กำลังจะกลายเป็นพลังงานหลักแทนน้ำมัน
ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้นะครับ
นั่นก็คือสิ่งที่เรารวบรวมมาให้คุณผู้ชมนะครับ